ย้ำเตือนแหละอยู่บ้านเข้าบ้าน
ปิดประตูปิดรั้วปิดลงกรใส่กรให้ดี
เหตุการณ์นี้ผู้หญิงคนนี้นะนะสามีไปนอกบ้าน
ใครก็ไม่รู้ผู้ชายนั่งห่างอยู่ไม่เท่าไหร่เอง
แล้วผู้ชายคนนั้นน่ะเป็นผู้ต้องหาคดียาเสพติดหลบหนีการจับ

ศจิกา วันนั้นเนี่ยสามีเธอออกไปข้างนอกแล้วเธอก็เลยอยู่บ้านคนเดียว ตอนนั้นเธออยู่ในห้องน้ำได้ยินเสียงแบบแกรกๆเหมือนกับใครบิดลูกบิดประตูหลังบ้านอะยังคิดอยู่เลยว่าเอ้ยหรือสามีลืมกุญแจก็เลยตะโกนไปถามว่าไงพอได้ยินเสียงบิดบิดกอกแกกใช่ไหมเสียง